ติดตามกันต่อเลยนะคะเหตุการณ์ที่จังหวัดเลย
ตำรวจไปตรวจค้นที่วัดแห่งหนึ่งเพราะว่ามีชาวบ้านร้องเรียนบอกว่า
โอ้โหพระลูกวัดไม่ไหวเลยประพฤติปฏิบัติไม่เหมาะสม
มีการดื่มยาดองเหล้าด้วยแล้วก็สภาพนี้นะคะ
พอตำรวจไปที่กุฏิก็เห็นพระรูปนี้ค่ะหลวงตาวัยหกสิบแปดปีอยู่ในกุฏิ
สภาพคือก็ค่อนข้างที่จะมีนิดนึงกึ่มอะนะ
แล้วก็บอกว่าดื่มยาดองเหล้าจริงแต่ผสมน้ำผึ้งเดือนห้า
ผสมเหล้าแค่นิดเดียวท่านว่าอย่างนั้น

เหตุการณ์นี้เกิดตอนหนึ่งทุ่มคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสภด่านซ้ายและกู้ภัยไปตรวจสอบที่วัดแห่งหนึ่ง
ได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านว่าโอ้โหพระลูกวัดเมาอารวาสล่ะค่ะ
ไปถึงพบผู้ใหญ่บ้านหนามแท่งและ
ลูกบ้านยืนรอเจ้าหน้าที่กันอยู่ในวัดแล้ว
ตรวจสอบก็ทราบว่าพระที่ถูกร้องเรียน
คือพระแอร์อายุหกสิบแปดปีพระลูกวัดค่ะ
พอตำรวจถามก็สารภาพบอกว่าเพิ่งดื่มยาดองเหล้าผสมน้ำผึ้งเดือนห้า
ตำรวจก็เลยขอเข้าตรวจค้นแต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายและเหล้าอยู่ภายในกุฏิมีเพียงเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ
พระแอร์เนี่ยบอกว่าตัวเองเพิ่งดื่มยาดองเหล้าผสมน้ำผึ้งเดือนห้ามาผสมเหล้านิดเดียวจริง
ดื่มเพื่อบำรุงร่างกายแต่ไม่ได้ดื่มทุกวัน
ขวดเครื่องดื่มชูกำลังที่พบก็ไม่มีเหล้าผสมนะคะนำมาบรรจุน้ำผึ้งเท่านั้นค่ะ
ฟังเสียงของพระแอร์กันหน่อยค่ะ ผสมน้ำผึ้ง ผสมน้ำผึ้ง ครับ
แล้วไม่กินก็หอยาดอง โอ้ผมสั่นไปมันกินได้หมดแล้วครับ
ซัดยาดองไปหมดแล้วเหรอ อืม อ่า ครับ อย่าดองอย่าดองเฉยครับ ดองน้ำผึ้งเนี่ยน้ำผึ้งเดือนห้าครับ ครับหน่อยเดียวผมเพิ่มหน่อยเดียว ผมไม่ได้แพ้หรอวะแพ้นี่ครับ เอาเหล้าผสมน้ำผึ้งไง อืม แล้วนี่อะไรนี่ไม่ใช่ยา
ดอง เอ็มร้อย เอ็มร้อย ในตู้หน่อยนะ อืม อะดื่มโชว์ด้วยนะว่าเอ็มร้อยนะ นายสมพรนนทโคตรผู้ใหญ่บ้านหนามแท่งบอกว่าพระแอ
เนี่ยย้ายมาจากอำเภอนครไทยที่พิษณุโลกจำพรรษาที่วัดนี้ได้ประมาณ หนึ่งพัน
เมาเลยนะคะพอเข้าไปตักเตือนถูกพระแอร์ขู่ว่าจะเผาเต็นท์ที่อยู่ในวัด
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ หลังจากตรวจค้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัว
พระแอร์ไปหาเจ้าอาวาสที่กำลังประชุมร่วมกับชาวบ้านค่ะ
เพื่อสัญหาคณะกรรมการวัดชุดใหม่ ชาวบ้าน
ส่วนหนึ่งที่ทราบเรื่องก็ยังรู้สึกสงสารพระแอร์อยู่
ก็เลยมีความเห็นร่วมกันว่ายังคงให้จำพรรษาอยู่ในวัด
แต่ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ
ก็ต้องมีการตรวจเช็คกันแหละว่าให้โอกาสแล้ว
เปลี่ยนได้จริงหรือเปล่า ปรับเปลี่ยนไหมยังไงนะคะ